ทีนี้ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานของโรงพยาบาล
ก็ต้องเล่าเรื่องนี้ต่อเนื่องเราเล่ามา สองสาม วันแล้ว
เพราะว่าคลิปนี้เป็นหนึ่งในคลิปที่มีคนดูมากที่สุด

เป็นหลักล้านเกือบสองล้านเลยนะคะ
สำหรับกรณีที่มีคลิปเหตุการณ์
ที่พยาบาลดูแลผู้ป่วยติดเตียงวัยเก้าสิบปีอย่างไม่เหมาะสม

ซึ่งพยาบาลก็กระชากตัวคนไข้แบบแรงมาก
โยนผ้าลงไปแบบปิดหน้าคนไข้อะไรแบบนี้นะคะ
เรื่องราวนี้เราเล่าไปหมดแล้วทางโรงพยาบาลชี้แจงแล้ว
พยาบาลคนนี้ก็ถูกย้ายไปช่วยราชการเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้เราไปเจอลูกของคุณตาวัยเก้าสิบอะค่ะ

คือลูกเขาบอกว่ามีคนเอาคลิปมาให้ดูนะ
ลูกเขาก็บอกไม่รู้ว่าเป็นว่าเป็นพ่อตัวเองอะ
ไม่คิดว่าเป็นพ่อของตัวเองแต่พอเห็นหัวเตียงว่าเป็นเลขสิบสาม
เห็นปุ๊บโอ้โหน้ำตาไหลเลยค่ะ
เพราะว่าพ่อถูกมัดมือมัดเท้าอยู่ที่เตียงอยู่แล้ว

ลูกบอกว่าเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยนะคะ
คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราก็ยังตามต่อเรื่องนี้นะคะ
พยาบาลที่แสดงพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้ป่วย
นักข่าวของเราได้ไปคุยกับลูกชาย

ในคงด้วงพรมอายุหกสิบสามปี
เป็นลูกชายของนายบุญมาด้วงพรมอายุเก้าสิบปี

ที่ถูกพยาบาลโรงพยาบาลพุทธชินราช
จังหวัดพิศนุโลกทำรุนแรงกระชากตัว

ลูกชายบอกว่าเสียใจมากที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ในครอบครัว
ก่อนหน้านี้พ่อของเขาได้รับการรักษาอาการหอบหืด

ที่โรงพยาบาลเนินมะปรางพิศนุโลกมาก่อน

คุณหมอก็ส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลพุทธชินราช

แล้วก็จะดิ้นเพราะว่าเจ็บปวดทรมานจากอาการป่วย
เจ้าหน้าที่ก็เลยจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้ติดเตียงไว้เลยค่ะ
ที่ผ่านมาตัวลูกชายกับภรรยาไปเยี่ยมตลอดนะคะ
แล้วพอมีข่าวว่าพยาบาลทำรุนแรงกับผู้ป่วย
ที่โรงพยาบาลในจังหวัดพิศนุโลก

ลูกชายบอกว่าไม่คิดจริงว่าเป็นพ่อของตัวเอง

กำนันบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางกำนันชีพน้อยพันธ์

แต่พอเห็นหัวเตียงอ้าวเนี่ยเลขสิบสามบนหัวเตียง

โอ้โหเห็นปุ๊บน้ำตาไหลเลยคุณผู้ชม
ลูกชายบอกว่าสงสารพ่อมากสงสารจับใจนะคะ

ทั้งที่พ่อเองถูกมัดมือมัดเท้า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสะเทือนใจมากค่ะอยากถามพยาบาลคนนี้ว่าทำแบบนี้กับชายชราได้ยังไงนะคะ
ทั้งทั้งที่คุณเป็นที่พึ่งนะแต่คุณกลับมาทำทารุณกับคนไข้แบบนี้ ผมก็เสียใจที่ว่าการแสดงออกพยาบาลเป็นอย่างนั้น การศึกษามากว่าจะเป็นพยาบาลได้ปัจจุบันยังเป็นอย่างนั้นเหรอปฏิบัติอย่างนั้นเหรอ อ่าแล้วทางโรงผู้อำนวยการจะคิดยังไง
ถ้าเกิดมีพยาบาลอย่างนี้

คนหลายคนในห้องไม่ใช่มีคนคนเดียว
ทำแสดงอย่างนั้นออกมาได้ยังไง

แล้วยังมีเหล็ก

แอบอ้างว่าจะตกเตียง

เครียดมาจากไหนก็ไม่รู้แหละ
แต่การหน้าที่มันไม่ถูกต้อง

อันนี้การการผลักดันการจับนี่

ผมจะกลับบ้านเขาก็น้ำตาไหลสองข้างเนอะ

ผมนึกว่าพ่อเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับลูก

อย่างที่เราได้นำเสนอคุณผู้ชมไปนะคะ

ทางผู้บริหารโรงพยาบาลพุทธชินราช

ทางสภาการพยาบาลก็ออกมาชี้แจง

พยาบาลหนึ่งคนต้องดูแลคนไข้ไม่เกินสี่คน

พยาบาลหนึ่งคนดูแลคนไข้ แปดถึงเก้า คน

แล้วก็เวลาที่ต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยควรจะต้องมีพยาบาลสองคนช่วยกันพยุง แต่พยาบาลคนนี้ทำคนเดียวก็เลยอาจจะต้องใช้แรงเหวี่ยงแล้วอืม
ก็ผู้ป่วยอยู่ขอบเตียงด้วย นี่ตามการชี้แจงเบื้องต้นนะคะแต่ยังไงก็ตามก็มีการย้ายพยาบาลคนนี้แล้ว ครับ
กรรมการสอบพยาบาลคนนี้แล้วนะคะ

เรียกญาติของคุณตาวัยเก้าสิบปี

ญาติบอกว่าไม่ติดใจเอาความทางโรงพยาบาลนะคะ
ลูกชายของคุณตาบอกว่าหลังจากได้พูดคุยสักถาม
สาเหตุที่พยาบาลคนนี้ทำรุนแรงในการดูแลผู้ป่วย
ได้รับคำตอบมาแล้วก็พอใจ
พอใจคำตอบจากทางผู้บริหารของโรงพยาบาลพุทธชินราช
ที่ออกมาให้เหตุผลที่ออกมาขอโทษ

แต่อยากจะให้พยาบาลคนที่อยู่ในคลิปค่ะ

คือตอนนี้เหมือนกับบอกว่าเครียดอยู่
ยังไม่กล้าออกมาขอโทษต่อหน้าสังคมอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยอยากจะให้ออกมาขอโทษได้ไหมนะคะ

แพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้มนุยการโรงพยาบาลพุทธชินราชบอกว่า
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดจากความเครียดสะสมในการทำงานของพยาบาล
พอคุยกับทางญาติของผู้ป่วยผู้

แล้วก็ขอบคุณทางญาติด้วยนะคะที่เข้าใจแล้วก็ไม่ติดใจเอาความ
ตอนนี้ย้ายพยาบาลคนนี้ไปช่วยงานที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลกแล้วนะคะ
ตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วคาดว่าไม่เกินสิบห้าวันจะได้ข้อสรุปค่ะ ในยะหนึ่งก็คือขอโทษทางครอบครัวพรหมมาแล้วก็ทาง
พี่พี่คงทางคุณลงคุณลุงบุญมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางพี่คงเองที่ให้ความเป็นลูกผู้ชายนะครับแล้วบอกว่าพี่บอกว่าเนี่ยจะบอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดให้ให้ลาออกไปอะไรก็ตามใช่ไหมครับพี่ก็บอกว่าเอ่อเรื่องนี้ผมให้อภัยได้ นะครับผมให้อภัยผมอยากให้มีการปรับแก้นะครับ ก็ขอบคุณแทนน้องแล้วกัน
ส่วนเรื่องของการบริหารจัดการของตัวโรงพยาบาลเองเนี่ยนะครับอันนี้ก็คงต้องไปจัดการต่อ
ครับแล้วก็จะปกป้องพวกเดียวกันเองไหมอันนี้เป็นคำถามนะครับ
ซึ่งผมตอบอย่างนี้ว่ามันมีกระบวนการของมันนะครับในเรื่องของทางวินัยหรือในเรื่องของการทางด้านวิชาชีพเองที่จะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องนะครับ
ส่วนเรื่องของการเยียวยาประเด็นเรื่องการเยียวยาเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้คือการดูแลคนไข้ นะครับให้
ให้ปลอดภัยให้หายจากอาการเจ็บป่วยเอาเครื่องช่วยหายใจออกได้แล้วกลับไปอยู่กับครอบครัวได้ผมผมผมผมให้คำตอบกับทางพี่ว่าผมขอดูแลในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะครับ
ส่วนที่ทางลูกชายของคนไข้ก็บอกว่าอยากจะให้พยาบาลคนที่อยู่ในคลิปออกมาขอโทษเนี่ยนะคะ
ที่เขารับการรักษาตัวด้วยโรคถุงลมโป่งพองตอนนี้เนี่ยอยู่ระหว่างการรักษาล่าสุดอาการหอบหืดกำเริบ
มีอาการปอดติดเชื้อจากโรคแทรกซ้อน
ก็รักษาด้วยการให้ยาปฏิชีวนะค่ะ
ทางโรงพยาบาลเน้นย้ำว่าจะดูแลผู้ป่วยอย่างใกล้ชิด
และจะดูแลให้ถึงที่สุดนะคะ